คำถามแรกที่หลายคนต้องการอยากจะทราบเลย
หลังจากจบเกมเมื่อวานนี้ระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย

ช่วงนี้รู้สึกบัตรใกล้หมดมากแล้วนะ
ครับแต่ดูแล้วคือในโซนสำคัญมันไปหมดแล้ว

ว่ามีข่าวดีก็คือทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเขาเตรียมจัดจอยักษ์เอาไว้แล้วที่สนาม
ใครที่เข้าสนามไม่ได้ก็สามารถไปร่วมชมร่วมเชียร์
บริเวณรอบสนามได้บรรยากาศก็สนุกเหมือนกันแหละ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นแชมป์ทุกอย่างมันก็ดีหมด
ตอนท้ายข้างนอกมันก็จะมีคนไปรวม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นการพิสูจน์หัวจิตหัวใจของนักฟุตบอลไทยอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าเกมเมื่อวานนี้ในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกของศึกอาเซียนครับ
เรานั้นแพ้ให้กับอินโดนีเซียมาก่อนสองประตูต่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่ท้าทายไง
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูแล้วก็สรุปรูปเกมรวมถึงสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้นะครับ

ไปดูเกมกันก่อนครับเกมเมื่อวานนี้ครับคุณวรปัตรครับ
ก็เตะกันที่ปากันซารี่นะครับในเมืองโบกอร์สนามเล็กกว่าเสนายันนะครับ
จุได้ประมาณ สามหมื่น นิดๆนะครับ
ก็มากันเต็มความจุแล้วก็ด้วยสไตล์การเชียร์ครับ
มาน้อยแค่ไหนก็กดดันเหมือนเดิมครับอินโดนีเซียเป็นประเทศที่แฟนฟุตบอลเยอะมาก
แล้วก็คลั่งฟุตบอลอันดับต้นของโลกเลยครับ
ก็สำหรับทีมไทยนะครับเมื่อวานนี้มาระบบ สี่ สาม
มีเกริกฤทธวีการและสารวุฒิมาสุกเป็น ตัวริมเส้นนะครับ
ไทยนั้นมาดีครับนาทีที่สามสิบสามได้ประตูนำก่อนครับ
ธีรทรบุญมาทันเปิดบอลอย่างแม่นเลยนะครับ
ให้กับธิรสินแดงดามงเล่นทางจังหวะนี้เข้าไป

ภาพนี้ย้อนมาเหมือนเกมแรกที่เราชนะในรอบแบ่งกลุ่ม สี่สอง นะครับ

แต่ว่าลูกนี้แหละครับจ่ายบอลตรงกลางเสียนะครับ

ยิงไกลไปฉลับทิสตองโดแล้วเปลี่ยนทาง

โอกาสของตองก็อาจจะพอมีช่วยเซฟได้

คือมันเปลี่ยนทางในจังหวะที่มันใกล้จะถึงประตูอยู่แล้วนะครับ
แล้วเป็นลูกสำคัญเลยพอโดนตีเสมอคุณผู้ชมครับ
กวินก็คือเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์พยายามจะออกไปตัด

โดนหม่งสวนกลับมานี่เรียบร้อยเลยนะครับ
เอาละครับก็เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้ต้องทำอย่างไรนะครับ
คือไทยเนี่ยพอจบเกมนี้สถิติก็เลยออกมานะครับว่าไทยยังไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้ในการไปเล่นเป็นทีมเยือน
เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับนับตั้งแต่รายการนี้เปลี่ยนมาแข่งเย่าเยือน

ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ก่อนนี้ไทยผ่านเข้าชิง สี่ ครั้งได้แชมป์ หนึ่ง ครั้งแล้วก็รองแชมป์ สาม ครั้ง
ซึ่งการเรียนคู่แข่งนะครับยังไม่ชนะเลยครั้งที่แล้วนะครับเราได้แชมป์ถ้าจำได้ภาพนี้ครับ

เราไปเยือนทางมาเลเซียเกมที่สองเกมแรกชนะเกมที่สองเราแพ้สองต่อสามแล้วโดนนำก่อน สามศูนย์ ด้วยนะ
คือเราชนะด้วยสกอร์รวมในการคว้าแชมป์
ใช่ครับแต่เหนื่อยทุกครั้งที่ไปแข่งเป็นเกมเยือนคือผลการแข่งขันไม่มีคำว่าชนะก็น่ากดดันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในช่วงหกครั้งหลังทีมที่ชนะก่อน ในเกมแรก นะครับไม่เคยพลาดในการเป็นแชมป์นะครับ
ตั้งแต่เปลี่ยนระบบเป็นเย่าเยือนในรอบชิงนะ

สนใจมากส่วนเรื่องราวเปอร์เซ็นต์การครองบอลตัวเลขนะครับ
ในเกมที่ผ่านมาไทยครองบอลห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อินโดนีเซียครองบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงไทย หก นะครับ
เข้ากรอบสองอินโดห้าครั้งเข้ากรอบสามครั้ง
ไม่มีใครโดนใบเหลืองเลยนะครับในเกมแรกเจอกันสี่สองไทยชนะ
ก็ไม่มีใครโดนใบเหลืองเลยครับ ถ้าแยกดูสถิติกันหน่อย
เริ่มตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรกนะครับก็น่าสนใจพอสมควร
เพราะว่าอินโดนีเซียนั้นครองบอล สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ไทยนั้นครองบอลมากกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นครึ่งแรกเนี่ย
เป็นครึ่งที่ไทยเล่นดีนะครับเพราะว่าโอกาสทำประตูในอินโดนีเซีย
เพียงแค่สองครั้งไทยนั้นหกครั้งยิงเข้ากรอบ
โดยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับส่วนไทยยิงเข้ากรอบไปสองครั้ง
แล้วก็ได้ประตูนั่นไงแล้วก็มีลูกฟาวก็คืออินโดนีเซียนั้น
ทำฟาวไปถึงสิบครั้งแล้วก็ไทยนั้นทำฟาวเพียงแค่สี่ครั้ง
แต่พอมาครึ่งหลังคุณผู้ชมครับมันเหมือนหนังคนละม้วน
อินโดนีเซียครองบอลน้อยกว่าก็จริงนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไทยครองบอลได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอกาสทำประตูของทางด้าน ไทย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีเลยนะครับ
โอกาสทำประตูของไทยในครึ่งเวลาหลังแล้วก็เป็นทางอินโดนีเซียนะครับ
ที่มีโอกาสทำประตูถึงสามครั้งแล้วก็ยิงเข้ากรอบไปสามครั้ง
เปลี่ยนเป็นได้สองประตูก็ทำให้พวกเขาพลิกชนะไทยไปสองประตูต่อหนึ่ง
ครึ่งหลังไทยเรานั้นไปฟาวเยอะกว่านะครับฟาวไปถึงเก้าครั้ง
ครั้งเท่านั้นครับ หลังเกมนะครับหัวหน้าผู้สอนทีมไทยพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ก็ตำหนิทางจุนเปอิดะผู้สินชาวญี่ปุ่นนะครับ
ว่าไม่ยอมแจกใบเหลืองในหลายจังหวะที่ค้านสายตา
แต่ว่ายังมั่นใจว่าไทยนั้นจะพลิกกลับมาได้ในเกมนัดที่สองครับ
แต่วันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราเราเสียหายนะ
แต่เราก็คิดว่าจริงแล้วมันต้องไปชิงกันอยู่ที่เมืองไทยอยู่ดี
เดี๋ยวเราก็ไปต้อนรับอินโดหน่อย

ถ้าชนะหนึ่งศูนย์ไม่ได้ก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าต้องทำไงสองหนึ่ง
ก็ดีที่เราได้ลูกอเวโก
ฉะนั้น หนึ่งศูนย์ เนี่ยถ้าทำไม่ได้ในเมืองไทยก็อย่างที่บอก
ฟังจากพี่ซิโก้พูดนะครับอย่างที่บอกก็คือ
มันก็มันก็อาจจะมีเรื่องของการแสดงสปีริตหรือเปล่า
โดยการลาออกหรือเปล่านะฮะและดูครับนี่ครับอีกหนึ่งประเด็นเมื่อวาน
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเอาอะไรมาแต้มหน้าของธีรทรบุญมาทัน
ไม่ใช่นะนี่เป็นภาพช้าเป็นภาพภาพฟรีสที่เป็น
ถ่ายมาถ่ายจากหน้าจอถ่ายสดนะครับ
ก็คือโดนเหมือนคล้ายเลเซอร์ยิงมาจากทางฝั่งแฟนบอลของอินโดนีเซียนี่แหละ
เป็นการรบกวนสมาธิของนักเตะไทยก็คือเจ้าอุ้มธนทรบุญมาทัน
จังหวะที่จะเล่นลูกฟรีคลิกลูกนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่มันไม่ได้สร้างความน่าพึงพอใจเลย
เหมือนเป็นการเอาเปรียบนักเตะไทยเล็กนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดหรือที่ไหนนะ
ก็มีเลเซอร์มาตลอดก็รบกวนสมาธินะครับ

กดดันจากภายนอกแล้วก็ภายในทีม
ซึ่งเราไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้ในช่วงหลัง
แต่ว่าตอนเราเป็นแชมป์เราก็กดดันจากเกมสุดท้ายนะครับ

ส่วนธิรสินแดงดาครับก็บอกเช่นกันว่าเกมนี้ไม่เสียหาย
สำหรับทีมไทยนะครับเพราะว่าไทยนั้นได้ประตูทีมเยือนกลับมา
ต้องคิดแบบนั้นนะครับถึงจะกลับมาได้ครับ
ผมก็ว่าเราก็ไม่ได้เสียหายอะไร
มันยังมีอีกนัดหนึ่งที่เล่นในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แค่

มันมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะเล่นในนัดสอง
สำหรับธีรสินนะครับก็
ถือว่าการทำประตูนัดนี้เป็นการสร้างประวัติศาสตร์
เป็นผู้เล่นไทยนะครับที่ทำประตูสูงสุดตลอดการในอาเซียนครับ
ด้วยสถิติ สิบห้า ประตูนะครับเทียบเท่ากับวรวุฒิศรีมะคะนะครับ
ซึ่งหากยิงได้เพิ่มอีกเพียงแค่ประตูเดียว
ก็จะขึ้นแท่นดาวสันโวสูงสุดของนักเตะไทยในรายการนี้ทันทีนะครับ
ทั้งนี้ครับธีรสินนั้นถือว่ายังเป็นรองอยู่คนหนึ่ง
ก็คือนออรัญชาดาวยิงสูงสุดของสิงคโปร์นะครับ
ที่เขานั้นทำประตูไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูในรายการนี้นะครับ
แต่ก็ยังมีโอกาสที่ธีรสินนั้นจะทำประตูแสงหน้า

ใช่ถ้าเกิดอยากเลยวรวุฒิก็ยิงหนึ่งลูก
แต่ถ้าเกิดอยากเสมอนอลำชายิงสองลูก

เลยอ่านะครับเอาให้ขาดไปในเกมเลยนะครับ
กี่ประตูถึงจะเพียงพออย่างที่พี่ซิโก้บอกนะครับ
ต้องชนะอินเดียด้วยผลต่างสองประตูขึ้นไปนะครับ
มี สาม กรณีนะครับถ้าเกิดชนะอินโด หนึ่งศูนย์ เราก็ได้แชมป์แล้ว
สกอร์นี้เป็นสกอร์ที่หลายคนบอกว่าไม่น่าจะมีอะไร
แต่ผมว่ามันเป็นสกอร์ที่ยากนะสกอร์หนึ่งศูนย์เล่นยากมาก
หนึ่งศูนย์น่ะยากนะครับฉะนั้น ถ้าเกิดนำหนึ่งศูนย์แล้วโดนเขายิงเปี้ยงกลับมาเนี่ยมีน็อกได้เลยนะ
เงื่อนไขแรกดีกว่าคือชนะสองประตูขึ้นไปเนี่ย จบเลยหายห่วงนะ ถูกต้อง
ชนะหนึ่งศูนย์ก็ยังไหวแต่ว่าเล่นยาก
มันดูเสียวไงแต่ถ้า ชนะด้วย สองศูนย์ สามหนึ่ง สี่สอง อะไรพวกนี้คือห่างด้วยสองประตูมันยังดูอุ่นใจ กว่านะครับอ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าชนะ สองหนึ่ง นะครับมันก็จะเหมือนหนังม้วนเก่าในรอบรองที่อินโดผ่านเวียดนามมา

พอจบเก้าสิบนาทีต่อเวลาพิเศษนะครับ
แล้วถ้าไม่มีใครยิงประตูเพิ่มได้มันก็ต้องตัดสินด้วยด้วยการยิงจุดโทษ
แต่ปัญหามันจะเกิดที่ว่าถ้าเกิดจบ สองหนึ่ง เก้าสิบ นาทีแล้วต่อเวลาอินโดดันมายิงได้
คราวนี้ไทยต้องยิงบวกอีกสองประตูภายในเวลาที่มันน้อยมาก
มันจะยากเพราะว่ากฎประตูทีมเยือนจะใช้ต่อเนื่องไปถึงในช่วงต่อเวลาด้วย
ก็ถือว่าเป็นเกมที่จะต้องพิสูจน์หัวจิตหัวใจของนักเตะไทยนะครับ
อีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจก็คือที่ผ่านมานะครับทีมที่ยิงประตูแรกได้ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศจะเป็นแชมป์ตลอดทั้ง สิบ ครั้งที่ผ่านมา
ก็ปี สองพันสิบหก ก็เป็นไทยนะครับที่ยิงประตูแรกได้ก่อน
ซึ่งต้องลุ้นให้สถิติดังกล่าวนั้นยังคงอยู่ต่อไปในการแข่งขันครั้งนี้
มาครั้งนี้ไทยเราก็ยิงอินโดได้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณวรปัตรเรียนให้ทราบอีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะต้องทำให้ได้ก็คือการเป็นแชมป์ด้วยกัน
พลิกกลับมาชนะ เพราะว่าตั้งแต่เปลี่ยนระบบมาเนี่ยนะครับ เกมแรกถ้าเกิดแพ้เนี่ยทีมที่ชนะมักจะเป็นแชมป์ในเกมนัดที่สองตลอด
ใช่ครับ อะสำหรับนัดที่สองนะครับย้ำกันหน่อยไทยจะกลับมาเล่นในสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ออกไปครับในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้นะ ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ